เวลาจะพูดถึงเขาเนี่ยดิฉันไม่รู้ว่าจะต้องทำมืออย่างนี้หรือเปล่านะ
แค่เห็นหน้าก็ขำแล้วคือเขาออกจากวงไปแล้ว
นะคะแล้วเขาบอกว่าจะมาดูแลครอบครัวให้มากยิ่งขึ้นแต่ตอนนี้เนี่ย
ลูกสาวของเขาเนี่ยฮอตเลยมีคนติดต่องานเยอะเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะคะก็มีเรื่องราวให้แฟนคลับของวงดนตรีสุดแนวอย่างโซคู
ปาดน้ำตากันไปเนื่องจากว่าโจ๊กโซคูอดีตนักร้องนำ
ประกาศผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวว่าลาออกจากวง
ด้วยเหตุผลที่อยากจะทุ่มเทเวลาให้กับครอบครัวให้มากกว่านี้เพราะว่าตัวเองก็เป็นพ่อ
คราวนั้นนี่ก็เรื่องใหญ่เรื่องโตเหมือนกันว่าทะเลาะอะไรสมาชิกในวงบอกว่า
อยู่อยู่ก็จะไปดังคนเดียวหรือเปล่าทำไมล่ะตัวเองมีงานแล้วก็ทิ้งวง
แล้วเพื่อนร่วมวงคนอื่นจะทำยังไง ใช่ เพราะว่าตัวเองไปเล่นหนังเล่นละครดัง ไง
แต่วงโซคูต้องบอกก่อนว่ามีนักร้องนำสองคนนะไม่ใช่แค่คุณโจ๊กคนเดียว
ยังมีอีกหนึ่งคนด้วยแต่อย่างที่บอกไปแหละหลายคนบอกว่า
ต่อให้มีสองคนแต่โซคูยังไงก็คือโจ๊ก
ค่ะแต่คนก็ คนก็ยังยังติดตามถึงแม้ว่าออกจากโซคูลแล้ว
เพราะว่าเขาก็เห็นภาพดูแลครอบครัวไง
เขาก็มีลูกสาว มีสองคนแล้วนะคะน้องยี่หวากับน้องยูจินนั่นเอง
แล้วก็ดูเหมือนจะสนใจงานในวงการบันเทิงเหมือนกัน
แล้วดูสิหน้านี่พรสวรรค์พรสวรรค์มา
ซึ่งก็มีการปูพื้นฐานทั้งเต้นทั้งการแสดง
ส่วนถ้าใครคิดถึงผลงานเพลงของคุณโจ๊กนะคะ
คุณโจ๊กบอกว่าตอนนี้ไม่ได้วางไมค์ง่ายนะ
ไม่ใช่ว่าผันตัวมาเป็นนักแสดงอย่างเดียวแล้ว
เพราะว่าตอนนี้เตรียมแต่งเพลง
เรียบเรียงทำนองเองทำเองทุกอย่างทุกขั้นตอน
ตั้งใจว่าจะเป็นผลงานชิ้นพิเศษที่ฝากแฟนค่ะ

ก็เอาตรงก็คือที่เพิ่ง
หมดสัญญากับค่ายแล้วก็ยุบวงไป

เป็นเรื่องที่ถึงเวลาแล้วก็ตั้งใจล็อกไว้นานแล้ว
มันจะเกิดขึ้นปีนี้วันเดือนนี้อะไรอย่างนี้
ชีวิตก็ดีขึ้นเลยทันทีในเรื่องของเวลาที่ให้กับครอบครัว
ขอโทษอีกครั้งแล้วก็อยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในสิ่งที่ผมตัดสินใจ
เพราะว่าวงของเรานั้นได้เลิกในเวลาที่สวยงามที่สุดแล้ว
ตอนนี้ผมว่าเหมาะแล้วก็ทุกคนก็จะได้ตั้งตัวทันเพราะอายุยังน้อยกันอยู่ครับ
ตอนนี้ก็งานก็มีทุกรูปแบบครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นที่ล็อกไว้ที่จะถ่าย
ทั้งละครหรือว่าภาพยนตร์หรือพิธีกรก็เป็นจองไว้เฉยแล้วก็ยังรอการถ่ายทำไปเรื่อย
เด็กก็มีแววครับแต่ว่าก็จะไม่บังคับอะไรเลยครับเพราะว่าเขาเรียนเก่งด้วย
แล้วเขาก็กิจกรรมดีด้วยสุดท้ายเราต้องรอดูสักพักนึงว่ายังไง
ถ้าเข้าวงการมาก็ไม่แอนตี้พร้อมที่จะพร้อมที่จะชี้แนะ
แล้วก็มันก็จะง่ายเพราะว่าเราทำมาก่อนเราจะได้สอนได้
ใช่ครับเขาเริ่มโตแล้วเขาก็เรียนโรงเรียนแอคติ้งต่างอ่า
เหมือนไม่ได้ไปเรียนเหมือนแบบเหมือนไปเล่น